ที่กระบี่ก่อนนะครับที่เรือนจำจังหวัดกระบี่เนี่ย
มีเหตุจรจนวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่คืนที่ผ่านมา ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่มาตรึงกำลังนะครับเพื่อควบคุมสถานการณ์
แต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยฮะนี่คือภาพเมื่อสิบเจ็ดนาฬิกากว่า
ค่ะ มีไฟไหม้ในเรือนนอมด้านในเรือนจำนะครับ อ่า
มีเสียงปุงปังปุงปังอะไรด้วย ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่มาควบคุมสถานการณ์อยู่แล้วเนี่ยต้องเพิ่มกำลังเข้าไปอีกนะครับ
นี่คือเหตุตอนเย็นที่ผ่านมานี่นะฮะเดี๋ยวล่าสุดจะเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ติดตามนะครับแต่ถามว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย
มันสืบเนื่องมาจากอะไร สืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
สามทุ่มของเมื่อคืนวานนี้เนี่ยมีนักโทษในเรือนจำกระบี่ก่อเหตุจลาจลนะครับ
ตั้งแต่สามทุ่ม นักโทษในเรือนจำเนี่ยมีประมาณเจ็ดสิบคน
นี่คือภาพของเมื่อวานนะฮะ ภาพของคืนเมื่อวาน
นักโทษเจ็ดสิบคนเนี่ยบุกเข้าไปทำลายห้องฝึกอาชีพในเรือนจำ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะฮะ ใช่ค่ะ
นักโทษมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่ามีเจ็ดสิบคนเนี่ยที่เจ้าหน้าที่บอกเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบคน บุกเข้าไปทำลายห้องฝึกอาชีพในเรือนจำ
แล้วในห้องฝึกอาชีพมีอะไร อาวุธทั้งนั้นนะฮะ ใช่
มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทั้งนั้นอะ แล้วไปหยิบอาวุธออกมาค่ะ
มีดเนี่ยเครื่องมือช่างนี่นะฮะแล้วเมื่อคืนนี้เผาเรือนนอนมาแล้วนะครับ
บางส่วนเนี่ยพยายามจะปีนออกนอกกำแพงเรือนจำนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
พยายามใช้วิธีในการเจรจานะไม่เป็นผล
นักโทษที่ยังก่อจราจนวุ่นวายเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนยางยิงสกัดนะฮะ
บางคนบาดเจ็บก็ต้องพาไปโรงพยาบาล คือนักโทษเนี่ย
อ้างว่าที่ต้องก่อจรจนกันเนี่ย ก็เพื่อเรียกร้องนะ
ให้เอาผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนักที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยออกจากเรือนจำไป
เพราะว่าปะปนอยู่ในนั้นนะคะเขาก็กลัวว่าจะติดโควิดไปด้วย
ประมาณอย่างนั้นแต่แม่สุดท้ายมาก่อจราจน
เหตุการณ์เนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาถึงตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ด้วย ระดมกำลังกันมากว่าสองร้อยนายตรึงกำลังรอบเรือนจำ
คือทีแรกก็คิดว่าน่าจะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยมันมีควันไฟออกมาก่อนเป็นระยะนะคะ
แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกระบีบอกว่านั่นคือเป็นการเผาขยะอืม
นะคะ แล้วมีเสียงก็อาจจะเป็นเสียงในการยิงสกัดผู้ที่ก่อเหตุจราจนหรือเปล่า
ค่ะ หรือจะเป็นกระสุนยางหรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่าเอาเป็นว่า
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา มีการเผาเรือนนอนด้านในเรือนจำ
นะฮะส่วนสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เหตุความวุ่นวายเหตุจราจนที่เรือนจำกระบี่นะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่กระบีนะครับ
ติดตามสถานการณ์นี้อยู่ ติดตามล่าสุดจากรายงานสดของคุณพัชรวรินทร์ครับ
เชิญค่ะ เกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะ
หลังจากนักโทษเรือนจำจังหวัดกระบี่ก่อเหตุจราจนจุดไฟเผาเรือนนอนเก่าที่ใช้เป็นห้องสมุดนะ
ปัจจุบันในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงฉีดน้ำนะคะและเร่งระดมดับเพลิงด้านใน
แล้วก็เข้าควบคุมสถานการณ์นะคะแล้วก็จะควบคุมเอาตัวแกนนำทั้งยี่สิบคนออกมา
เพื่อไปคุมขังที่สพเมืองกระบี่ค่ะ ภาพด้านหลังของดิฉันนะคะ
ก็ยังคงเห็นรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองกระบี่นะคะเร่งฉีดน้ำเข้าด้านใน
เพราะว่าจะต้อง ฉีดน้ำไปผ่านฝั่งด้านหน้าประตูเรือนจำเท่านั้นนะคะ
ส่วนด้านในนะคะตอนนี้สิ้นเสียงปืนปืนที่ใช้เป็นกระสุนจริงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการอยู่ระหว่างการควบคุมแก่นำทั้งยี่สิบคน
ตอนนี้คาดว่าประมาณ สิบเจ็ด คนสามารถควบคุมแกนนำออกมาได้แล้ว ซึ่งคุมขังไว้ที่รถควบคุมผู้ต้องขังสองคันที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
ซึ่งมีทางเจ้าหน้าที่นั้นนำตัวแล้วก็เอาแกนนำทั้งหมดเนี่ยค่ะออกมา
ซึ่งคาดว่าจะต้องเอาออกมาทั้งหมดให้ได้ภายในคืนนี้เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์นะคะ สำหรับการก่อจราจรในครั้งนี้ค่ะ
ทางแกนนำประมาณยี่สิบคนนะคะก่อเหตุตั้งแต่ช่วงสองทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะ
เพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นั้นนำผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิดไปรักษานะคะ
แต่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ในช่วงกลางวันที่ผ่านมา ตลอดทั้งวันค่ะ
ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก็คือช่วง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานั้น
เกิดเหตุเผาเรือนนอนขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนนักโทษที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดกระบี่นะคะมีทั้งหมดรวมทั้งชายและหญิง
ประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนแบ่งเป็นหญิง สองร้อยหกสิบสาม คน
ซึ่งตอนนี้ผู้หญิงไม่มีอยู่ด้านในแล้วนะคะ
ส่งไปที่เรือนจำชั่วคราวกระบี่น้อย
ซึ่งเป็น ผู้ป่วยที่อยู่ในสถานะสีขาว

ส่วนผู้ชาย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ย
จะทยอยไปที่โรงพยาบาลสนามโกเมน
สี่สิบเอ็ด คน แล้วก็โรงพยาบาลกระบี่ แปด คน
ช่วงระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้าย
ไปเรือนจำจังหวัดภูเก็ตหนึ่งร้อยสี่สิบคน
ก็เกิดเหตุจราจนนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็เป็นรถควบคุมผู้ต้องขังที่นำมาจอดรอ
ที่จะควบคุมแกนนำด้านในนะคะ
เพื่อที่จะนำไปคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองกระบี่ค่ะ

กับช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ก็คาดว่ามีความลดลงในระดับหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเปลวเพลิงนั้นลดลงแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งนำตัวแกนนำออกมา

ซึ่งเป็นการสนที่กำลังกันระหว่างชุดปฏิบัติการพิเศษภาคแปด
คฝและชุดปฏิบัติการพิเศษของเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ
ซึ่งคาดว่าหากนำตัวแกนนำได้ครบหมดทุกคนแล้ว
ก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่นี่อย่างต่อเนื่องค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพัชรวรินนะครับ

ถ้าฟังจากน้องกั้งพัชรวรินเนี่ยนักโทษในเรือนจำกระบี่ทั้งชายหญิง สองพัน กว่าคน
ก่อจราจนจริงตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบคน
แต่จะมีหัวโจกหรือว่ามีแกนนำอยู่กลุ่มหนึ่ง
ตอนนี้กำลังไล่ควบคุมตัวออกมาอยู่นะครับ
ส่วนสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมเรื่องของโควิดไม่มีการย่งไม่มีการแยกอะไรออกมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอฟังจากทางอธิบดีกรมรัชธรรมหรือว่าทางผู้บัญชาการเรือนจำกระบี่อีกครั้งนะฮะ
ว่าเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อโควิดด้านในเขาดูแลเขาแยกอะไรกันยังไง
มันจะคือเหตุผลที่ทำให้นักโทษเนี่ยเขาก่อจราจนกันจริงหรือเปล่า
นั่นเป็นเพียงแค่เหตุผลที่ทางกลุ่มนักโทษที่ก่อจราจนเนี่ยเขาอ้างมาอย่างนี้
พยายามจะเผาพยายามจะออกมาพยายามจะเรียกร้องอะไรต่างเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดเรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ตรงนั้นนะครับ
แล้วท่านดูภาพตรงนี้ไปด้วยกันแล้วกันในช่วงเวลาสำคัญต่างเนี่ย
พร้อมกับข่าวสารอื่นที่เรามีให้ท่านเหมือนเดิมนะฮะ